ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบาน
สวัสดีค่ะแอร์ทานทิฬาค่ะ

พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
โอ้โหตัวจริงจริงเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าวันนี้นะคะแม่บ้านอย่างเราเนี่ยนะคะ
จะมากันช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของสามี
เพราะว่าเราจะมาทำของใช้ของกิน
ที่สำคัญเลยคือประหยัดสุด
เท่านั้นยังไม่พอนะคุณผู้ชมค่ะ
ของอร่อยหลักสิบวันนี้นะคะต้องบอกว่าเอาใจคนชอบไข่

จะบอกเลยนะคะว่าที่ที่เราจะพาไปเนี่ยนะคะ
เขาเรียกว่าคาเฟ่ไข่เธออย่าคิดมากสิ
คาเฟ่ไข่เท่านั้นเองนะคะ
อาหารทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอาจจะดัดแปลงมาจากไข่ก็ได้

ส้นสูงมันกัดเท้าฉันระบมหมดแล้วมีรองเท้าแตะให้ยืมป่ะ
เออจะบอกว่าแตะชิคๆเนี่ยฉันไม่มีหรอกนะ
แต่ว่าฉันเนี่ยจะไปจิ๊กแตะติดดินเนี่ย
มันเนรมิตให้กลายเป็นแตะคูกับเธอเอง

สวยประหยัดฉบับโฮมเมด
สวย ประหยัด

เมื่อกี้ที่ว่าเนี่ยแตะติดดินอะไรนะ
นี่ไงฉันบอกก่อนเลยว่า

วันนี้จะมาเนรมิตนะรองเท้าแตะธรรมดาธรรมดา

เอ้ย สุดชิคให้เหมาะกับเธอไง
ฉันว่าฉันดัดจริตอยู่แล้วรองเท้าอย่ามาเสริมทับอีกเลยนะจ๊ะ

ความสวยเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปนะจ
งั้นรีบแจกแจงอุปกรณ์นบัตรนาวเลยค่ะที่รัก
ไปดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ มีดังนี้ค่ะ

น้อยนิดกระจิ๊ดลิ้นมากเธอ
ที่แบบว่าเก่าแล้วเบื่อสีเบื่อแบบ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
มาเลยมา เลย ทำยังไงจ๊ะ อือหือหือ อันดับแรกค่ะคุณเพื่อน เอาเสื้อตัวเก่าในบ้านของเราเนี่ยนะคะมาแล้วก็ตัดเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกสองสาวของเรานำเสื้อตัวเก่ามาตัดเป็นเส้นๆเพื่อนำมาทำเป็นหูรองเท้าแตะค่ะ
พอได้ห้าเส้นแล้วเนี่ยเราจะจับทั้งห้าเส้นนี้นะคะ
เอามามัด เอ้ยเขาเรียกว่า เอามาเย็บ รวมกันเอาไว้ค่ะ เพื่อที่ว่า เราจะมาถักเป็นเปียผูก เย็บเย็บเย็บเนาเนา
เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มขั้นตอนการถักได้เลยจ้า
สำหรับขั้นตอนการถักเปียเราขอแนะนำนิดหนึ่งว่า
ให้นำเทปกาวมาแปะยิบผ้าที่จะถักไว้บนโต๊ะแบบนี้
การถักก็จะง่ายขึ้นค่ะ
ถักเปียนะคะก็คือว่านำเส้นแรกนะคะซ้ายมือสุดวางทับเส้นที่สอง
แล้วนำเส้นที่สามวางทับเส้นที่สองค่ะแบบนี้
เอาล่ะปุย ประมาณนี้ได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะคุณผู้ชมครับผม
ไม่ต้องยาวมากมาย เอาสกอตเทปแปะไว้ก็ได้เธอ เดี๋ยวเผื่อมันรัน
นี่แปะไว้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เราจะได้แบบนี้ เดี๋ยวแกะออกก่อนนี่แบบนี้เลย
เห็นไหมมันก็จะยืดยืดเก๋ไก่สไลเดอร์นะคะ
พอได้ความยาวที่ต้องการแล้วก็นำไปประกอบเป็นหูรองเท้ากันเลย
แต่ต้องดึงหูรองเท้าออกก่อนนะคะ จะได้นำเปียที่เราถักไปคล้องและผูกแทนได้ค่ะ
เมื่อได้พื้นรองเท้าแล้วก็ตัดเศษผ้าเพื่อนำไปทำที่คล้องหูรองเท้า
ด้วยการร้อยลงไปในรูฝั่งนิ้วเท้าค่ะ
แล้วมัดปมที่ผืนรองเท้าให้แน่นๆ
จากนั้นก็นำไปร้อยกับรองเท้า
งานนี้สองสาวก็เพิ่มความน่ารักเก๋ไก๋ด้วยการติดดอกไม้ปลอมลงไปเพิ่มค่ะ
เมื่อของสาวแอร์เสร็จแล้ว สาวปุยก็ขอทำสายรัดข้อเท้าเพิ่ม
เพื่อเพิ่มความชิคให้กับรองเท้าแตะค่ะ

เรียกได้ว่าส้นสูงหลบไปค่ะแต่ราคาประหยัดกำลังจะมานะคะ
เปลี่ยนสีเปลี่ยนดีไซน์ได้ตามใจชอบเลยเนาะ อืม
ใช่แล้วสวยงามมากเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญประหยัดด้วยใครมีรองเท้าคู่เก่าที่หูมันขาดไม่อยากจะทิ้ง
เอามาทำแบบนี้ค่ะรวมถึง เสื้อเก่าๆเศษผ้าเก่าๆก็มาทำได้เช่นกัน ใช่
ใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นลองใส่กันไหมปุย

สำหรับงบประมาณในการเนรมิตรองเท้าแตะคู่เก่ามีดังนี้ค่ะ
รองเท้าแตะคู่เก่า ฟรี
เสื้อตัวเก่า ฟรี
ดอกไม้ปลอม สิบ บาท
แล้ววันนี้เราก็ได้รองเท้าคู่ใหม่ สวยประหยัดกันในราคา สิบ บาทจ้า

เก๋ไก่สไลเดอร์มากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พร้อมออกไปอวดนอกบ้านมากเลยนะคะดูนะคะ

เอาของเก่ามาซ่อมได้กลายเป็นของใหม่เลย

ฉันขอของเธอนี้ไปขายไว้ขายหน้าบ้านได้ป่ะ

ฉันก็นึกว่าจะดีใจดี

ตอนนี้ที่ฝากนะคะ ปุยพร้อมใส่รองเท้าเนี่ยนะคะ ไปหา ครับ ผม
ที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบแล้วอะค่ะ

ต่อไปนี้เราจะเดินลุยกันเลยค่ะ วู้ ลุยเลยค่ะ